มาต่อกันที่จะว่าคู่จิ้นก็ไม่เชิงนะคุณผู้ชม แต่น่าจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงก็ว่าได้นะคะ อืม ค่ะ
สำหรับบอยปกรณ์และคุณเทยาโรเจอร์เพราะว่ามันมีฉากนี้คุณผู้ชม
เป็นฉากเลิฟซีนที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยอินทะลุจอ
เรียกได้ว่าทั้งหยิกทั้งจิกหมอนกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
แต่ถ้าให้เดาหวานใจของสาวเทย่าอย่างหนุ่มมิก้านักฟุตบอลสุดหล่อน่าจะทนดูฉากนี้ไม่ได้
เพราะเขาใกล้ชิดกันเหลือเกินงานนี้หนุ่มบอยก็ยอมรับแบบตรงเลยนะว่าเขินสาวเทย่าเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือที่เจ้าตัวเนี่ยก็แอบปลื้มมานานแล้ว
และรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงเก่งแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ

ค่ะ มันดูดดื่มที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา
คือหมายถึงกับใครอะพี่เทย่า

ก็เรื่องนี้ถ้าเลิฟซีนก็จะมีกับพี่เทยา
เออแบบตามแนวฝรั่งแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
บอยไม่เคยแบบคิสใครหนักขนาดนี้
คือผมว่าน่าจะเป็นด้วยมุมภาพมุมกล้องอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม
แล้วก็คือพี่เทย่าเขาก็เขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว
เต็มที่กับบทบาทนะครับแล้วเขามาแค่คิวเดียวอะ
ใช่เพราะฉะนั้นเขาต้องแบบเขาก็ต้องปล่อยของเต็มที่ผมว่าเขาก็เต็มที่ครับพี่ยายาน่ารักมาก
ไม้ลายมือทางการแสดงไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
นี่ถูกรับเชิญมาฉากเดียวแต่ก็เปรี้ยงก็ปร่างได้เหมือนกัน
ทำเอากระแสคู่จิ้นเนี่ยเกิดขึ้นบนโลกโซเชียลเลยนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนุ่มบอยเองเขาก็บอกแหละว่าเออก็เขินจริงอะไรจริง
ส่วนสาวเทยาเองเขาก็มีหวานใจเป็นตัวเป็นตนของเขาอยู่แล้ว

นะคะถ้าจับจิ้นก็จับจิ้นกันในการแสดงแล้วกันนะคะ
เพราะว่าท่าทางความรักนอกจอเขาก็แหมท่าทางฝ่ายชายเนี่ยโอ้โห หวงหวานเวอร์นะคะ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการกลับมาได้สวยทีเดียวนะคะสำหรับเท ย่าโรเจอร์ค่ะ ค่ะ